ไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะที่ร้านผัดไทยแห่งหนึ่ง
ปกติไปร้านผัดไทยคุณไปทำอะไร ก็สั่งผัดไทยสิฮะ
ไปทานข้าวเนอะมีวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะ
เขาไม่ได้ไปทานข้าวเขาไปดวนปืนกันคุณผู้ชม
ขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่ง
ศพบาดเจ็บไปสามรายด้วยกันนะคะตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องตามล่าภาพ
กล้องวงจรปิดเพื่อจะหาตัวคนร้ายค่ะจากการสอบปากคำ
นายเอกชัยพรมศรีผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาและแฟนสาวเนี่ย
ซื้อผัดไทยมีกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายสองคน
ผู้หญิงหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดซื้อผัดไทยเหมือนกัน
ทีนี้อยู่มีกลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกันสามคนเป็นผู้ชายทั้งหมดเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันมาจอดหน้าร้าน
หนึ่งในสามซึ่งก็คือนายคมเพชรผู้ตายค่ะ
นั่งซ้อนท้ายรถพร้อมกับถือปืนแนบลำตัวมาด้วย
แล้วตะโกนถามวัยรุ่นที่จอดรอซื้อผัดไทยกลุ่มแรกว่า
ใครเป็นคนเรียก ทุกคนก็ตอบว่าไม่มีใครเรียก
ก็ยังตะโกนถามซ้ำมาอีกว่าใครเป็นคนเรียก
ผู้หญิงเลยตอบไปว่าไม่ได้เรียกแล้วยกมือไหว้ขอโทษ
พอพูดจบเท่านั้นแหละค่ะหนึ่งในวัยรุ่นชายที่จอดรถซื้อผัดไทย
แก๊งที่ถูกถามอะนะก็ควักปืนออกมาแล้วยิงใส่นายคมเพชร
เป็นคนถามทันทีเลยเข้าหน้าอกไปหนึ่งนัด
จากนั้นก็ดวนปืนกันพันละวันเลยค่ะนายคมเพชรเนี่ย
พยายามวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งแล้วสุดท้ายก็ล้มฟุบเสียชีวิตลง
คนที่เสียชีวิตเป็นคนถือปืนอย่างนี้ โอเคนะครับ
ก็เลยมาถามว่าประมาณว่าพูดภาษาลาวนะพี่ได้เอิ้นกูบ่
ได้เรียกกูไหมได้เรียกกูไหมเอาแล้วแล้วใครเรียก
ผู้หญิงที่เป็นแฟนอีกฝั่งหนึ่งก็เลยบอกว่าไม่ได้เอิ้นด้วยจ้า
คือไม่ได้เรียกนะคะขอโทษนะคะถ้าเรียกอะไร
เพราะว่าเรียกเพื่อนค่ะรู้แล้วไงแบบมันต้องยิงแน่นอน
คิดในใจนะพี่ แฟนก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่
ปั้งปั้งปั้งแรกผมก็เลยเอาดึงหัวแฟนผมมาไง
ดึงกดหัวนึงปั้งปั้งที่สองปั้งแรกอิมแซนล้มลง ปั๊บปั้งที่สองอีก คือไฟแบบปั้งปั้งปั้งปั้งนะพี่
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดบอกเลยนะคะว่า
สอบสวนเบื้องต้นรู้มาว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่น่าจะรู้จักกันมาก่อนค่ะ แต่ว่าทั้งสองกลุ่มมีอาวุธพกติดตัวกันมาด้วย
ตอนนี้ได้ส่งชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
เอามาใช้เป็นเบาะแสในการตามล่าตัวมือปืนที่ก่อเหตุ

จังหวะนั้น